จับโป๊โยคีปอกับโยคีโรเบิร์ต

แม้ว่าจะเป็นการบวชลักษณะคือโยคีพรามก็จริง

พระอุเทนบอกว่าจะไม่ให้ทั้งสองคนใช้โทรศัพท์มือถือเป็นเครื่องมือสื่อสาร

เป็นค่ำคืนของวันที่สิบเจ็ดที่จะมีการเดินทุดงวงกลมเห็นไหมคะ

ลักษณะตุงถ่วงนวง

รูปทรงมันคือโทรศัพท์มือถือเลย

เออถ้าไฟฉายแล้วเป็นทรงนี้คงไม่ค่อยมี

ก็เลยทวงถามไปที่พระอาจารย์อุเทน
ไหนท่านบอกว่าไม่ให้สองคนใช้โทรศัพท์มือถือ

ในสิ่งที่ชาวเน็ตตั้งข้อสังเกต

หลวงพี่อุเทนชี้แจงบอกว่า

อ้าวท่านไหนบอกว่าไม่ให้ใช้มือถือ
ท่านบอกว่าคืนให้ทั้งคู่ไปใช้แอปพลิเคชันไฟฉาย
ช่วยสองทางเวลาเดินขึ้นเขาเพราะลักษณะค่อนข้างมืด

อ่าในมือก็มีไฟฉายจริงนะคะเดี๋ยวมีให้ดูต่อ

เขามันมืด ใช่เพราะมันขึ้นจะขึ้นเขาแล้วมันมืดไงต้องใช้ไฟฉายเดินไงเพราะต่างคนมันต่างเดิน แล้วมันเข้าขึ้นบนเขาแล้วงูพิษพวกสัตว์มีพิษมันเยอะ หลวงพี่อุเทนคะชาวเน็ตฝากถามมาว่าจริงเหรอจริงเหรอใช่หรือเปล่า เออ

สิกขาปะทังสมาธิยามิใช่ไหมเพราะอะไรคะ
ชาวเน็ตเขาก็ไม่ยอมแพ้ค่ะ ไปงัดภาพอีกภาพหนึ่ง
คุณผู้ชมไปงัดภาพอีกภาพหนึ่งค่ะนี่เห็นไหม
ในมือนั่นคือไฟฉายใช่ไหมเออก็มีไฟฉายอยู่นี่
ก็มีไฟฉายนี่ไหนบอกว่าคืนโทรศัพท์มือถือให้ทั้งคู่เนี่ย
แอปพลิเคชันไฟฉายในการส่องทางเดินทุดง ครับ
นี่ค่ะชาวเน็ตสุดยอดพลังชาวเน็ตจริงเห็นไหมคะ

ก็รู้สึกอึดอัดรวมถึงแม่ชีพามทุกคนไม่มี
ความเป็นส่วนตัว ก็เลยมีการติดต่อกันโดยมีทีมงาน
เราหนึ่งท่านขอเป็นส่วนกลางให้โดยให้ข้อตกลงว่า
พี่ๆนักข่าวเนี่ยไม่ต้องมาติดตามทางวัด
เนี่ย จะมีเจ้าหน้าที่หนึ่งคนถ่ายรูปส่งออกให้
และให้คำมั่นสัญญาว่าจะส่งภาพออกให้แน่นอน ทำให้ เราส่งบรรยากาศ
ว่าเราถ่ายกฎที่เรานอนเป็นยังไงซึ่งตอน
นี้ผมเชื่อว่ากฎที่เรานอนก็ยังอยู่
นี่นี่นี่นี่นี่นี่
มีการเซตภาพขึ้นมาเพื่อให้พี่
นักข่าวดูเท่านั้น ฟังอีกครั้งนะคะ

เอ้ยใช่เหรอดูซ้ายกับขวาเทียบกันนะคะ
ตอนเดินทุดง ห้า สี่ สาม สอง ทุดงได้

ไม่ใส่รองเท้า แต่ด้านขวานั่นคือที่ด่านตชดที่จะขึ้นเขากระโจมอะค่ะ แต่ด้านขวานี่
ทำไมใส่รองเท้าอะคะ เขาอาจจะถอดแค่ตอนเดินหรือเปล่า
ตอนนั่งรถไปผ่านด่านก็เลยใส่อย่างนี้ หรอ อ๋อหรือว่าที่ที่โยคีโรเบิร์ตบอกว่าเจ็บเท้าหรือเปล่า
อ๋อเจ็บเท้าก็เลยกลับมาใส่รองเท้าแบบนี้เหรอคะ อ๋อ นั่นน่ะสิฮะ
เราก็นำเสนอให้ดูเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะมีความคิดเห็นอย่างไรเนี่ย
แสดงความคิดเห็นกันมาได้ ค่ะย้ำอีกรอบหนึ่ง
ไม่ใช่ความคิดเห็นของดิฉันเป็นความคิดเห็นของชาวเน็ตล้วน
บาปบุญนี้ก็ไม่ได้อยู่ที่ดิฉันด้วย ให้คุณผู้ชมตัดสินเอาเอง
กับสิ่งที่เห็นว่ามันเป็นยังไงแล้วกัน เราคงไม่บาปเนอะพี่ปุ้ย